หลังจากมีละครกับแม่แอฟก็ห่างหายหายไปเลยค่ะ

นี่เป็นใบสั่งมาจากใครหรือเปล่านะคะพอนักข่าวถามเท่านั้นแหละค่ะ
นะคะก็น้องต่อก็บอกนะคะว่าโอ้โหตอนนี้ฟิตหุ่นอยู่
อืมนะคะนักข่าวถามต่อเลยนะอ้าวตกลงจะมีถ่ายแบบโชว์กล้ามแน่นๆหัวนมสีชมพูคืน กำไรให้แฟนคลับหรือเปล่า อุ๊ย
ว่าหน้าร้อนมาแล้วเจ้าตัวตอบทันทีนะคะว่ามันเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับหนัง
แฟนจะได้เห็นเร็วนี้ ตอนนี้ขออุบรายละเอียดไว้ก่อน แต่ที่โชว์ได้ก็คือกล้ามโต
เนื้อแน่นนี่แหละจ้ะน้องจ๋า อืม
คือน้ำหนักเนี้ยเหมาะกับช่วงอายุที่กำลังจะเล่นในโปรเจกต์หน้า อันนี้คือทำเผื่อข้างหน้า นี่ลงมาเจ็ด เจ็ดโลแล้วครับ
ลงมาเจ็ดเพราะตอนแรกมันขึ้นไปสิบห้านี่เอาลงมาเจ็ดนี่หยุดแล้วพอแล้วครับหกสิบหกครับ
เผื่อใครอยากได้เลขหกสิบหกครับเผื่อใครอยากได้เลข มีเวลามาทำน้ำหนักมากขึ้น
ซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันก็คืนกำไรให้คนดูดีนะเพราะว่าอย่างน้อยแบบ
เขาก็จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลง ซึ่งผมว่ามากกว่าหนึ่งอย่าง
ไม่ใช่แค่หุ่นเดี๋ยวในเรื่องใหม่นี้จะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างอื่นด้วย
พี่จดไปละจดไว้ในใจนะคะไม่ให้แค่มือถือ นี่นี่เขามีแฟนแล้วคุณแจ๊กกะลีน เขามีตัวจริงแล้วเออ เออเขามีตัวจริง เนี่ยไม่ได้ดูบันเทิงไทยรัฐเขาอัปเดต